คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะมีกระบะคันนึงนะคะ
ขับสายไปสายมาแล้วก็ไปพุ่งชนรั้วบ้านของชาวบ้านที่จังหวัดบุรีรำ
พอเปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละคนขับหัวโล้นห่มเหลืองมาเลย
พระสิเป็นพระสงฆ์แต่ที่สำคัญคือเมายับนะคะ
เดินไม่ไหวเลยแล้วบ่นพึ่มพำกับชาวบ้านบอกว่า
อัตมาอกหักนโยมอัตมาเลยต้องดื่มเหล้าย้อมใจ ดูคลิปกันค่ะ โอ้โห
เอาตีมาเอาช่วยพ่อมึงกับแม่ผู้ชายนั่นน่ะ เนาะ ไปแต่แม่ว่าเอา มาด

หมายถึงว่าอกหักก็หักเกินไปเมาขนาดนี้
คือต้องใช้คำว่าหมดสภาพอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
ชาวบ้านต้องหิ้วปีกเพราะว่าเดินไม่ได้แล้วนะคะ

เพราะเขาบอกกลิ่นเหล้าขาวเนี่ยเหม็นคล้าคลุ้งไปทั่ว
แล้วก็พึ่มพำอย่างเดียวเลยว่าอัตมาอกหักต้องดื่มเหล้าย้อมใจ
ชาวบ้านใช้คำนี้ค่ะอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเอง
ชาวบ้านบอกว่าเห็นแล้วสังเวทมาก
ท้ายรถกระบะคันนี้มีเหล้าขาวที่ถูกดื่มหมดแล้ว

พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอนชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์

บอกว่าสำนักพุทธต้องตรวจสอบเรื่องนี้

ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ
จุดเกิดเหตุคือที่หมู่บ้านจิกใหญ่ตำบลคูเมือง

แล้วอยู่ก็พุ่งข้ามเลนมาหารั้วบ้านของชาวบ้านเลย
โชคดีมากที่รถไปชนต้นมะละกอก่อน

ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีมีเด็กวิ่งเล่นอยู่ตรงนั้นสองสามคนด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่ารถคันนี้พุ่งมาเร็วกว่านี้อีกนิด
มันอาจจะเกิดเป็นโศกนาฏกรรมก็ได้
นะไม่ชนเด็กๆนะหลานแกวิ่งเข้าบ้านไปไม่ถึงสามนาทีอะ ถือว่าโชคดี ถ้าเลยกำแพงพี่ไปเนี่ยก็โอ้ ทะลุเข้าบ้านเลยแหละมาอย่างเร็วเลยนะ มาอย่างเร็วแล้วนึกว่าชนหมา มันไม่ใช่ มัน เออ ถือว่าโชคดี นี่ผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนถ่ายคลิป
ใช่ชาวบ้านจิกใหญ่บอกไม่รู้เลยว่าพระสงฆ์รูปนี้เป็นใคร
แต่พอเราไปถามชาวบ้านจิกน้อยที่จังหวัดบุรีรำนี่แหละ
ชาวบ้านบอกอ๋อนี่พระอุราแกล้งดวง
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าหนองไซที่ตำบลลุมปุ๊ก
จะมาขออาศัยอยู่ที่วัดบ้านจิกน้อยไม่ถึงครึ่งปีเลย
ก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยท่านขับกระบะมาขับมาเองนะ
แล้วบอกมาขอจำวัดที่นี่ได้ไหมเพราะไม่มีวัดอยู่
เออทางจังหวัดก็คณะกรรมการวัดก็อนุญาต

ทุกอย่างราบรื่นดีชาวบ้านก็มาทำบุญตักบาทให้
พระอุราเองก็ประพฤติดีปฏิบัติธรรมดี

เออน่าจะขอให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดจิกน้อยเนาะ
มาเจอเรื่องที่บ้านจิกใหญ่ปุ๊บไม่ไหวแล้วล่ะ
ท่านต้องศึกแล้วล่ะนะ